คุณผู้ชมคะการเคารพกฎจราจรถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะ

พูดแบบนี้เพราะว่าที่จังหวัดสุพรรณบุรีมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอน
แล้วเลี้ยวตัดหน้าเพื่อที่จะข้ามเลนแบบกระทันหัน
ทำให้รถที่เขาขับมาถูกต้องตามกฎจราจร
ชนเข้าอย่างจังคนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตทันที
นี่เป็นภาพช่วงของการเกิดเหตุ
คือรถจักรยานยนต์ที่ขี่ย้อนสอนมานะ

ใช่ค่ะและหลังจากนั้นจะเลี้ยวตัดหน้าเขา
แล้วรถที่เขามาถูกต้องเนี่ยพุ่งชนอย่างจัง

คนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตนะคะ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพนี้เอาไว้ได้นะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนสายอูทองด่านช้างค่ะ
จุดเกิดเหตุอยู่หน้าวัดโพคาราม
หรือว่าวัดดอนคานะคะในจังหวัดสุพรรณบุรี
หลังเกิดเหตุตำรวจสพอูทอง
เข้าไปตรวจสอบพบรถกระบะสีดำสี่ประตู
มีนายพิชยุทธ์บุญธรรมอายุยี่สิบแปดปีเป็นคนขับนะคะ
ซึ่งรถคันนี้ไปชนกับรถจักรยานยนต์
ด้านหน้ารถกระบะพังเสียหายค่ะ
ห่างออกไปเล็กน้อยพบศพนายชนะวัฒนาพลอายุหกสิบห้าปี
นายชนะเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
นอนอยู่กลางถนนสภาพศพบาดแผลชะกันที่ศีรษะ
กู้ภัยส่งศพชนะสูตรที่โรงพยาบาลอูทองนะคะ
ตำรวจสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายชนะผู้ตาย
ขี่รถจักรยานยนต์จะเอาของไปส่งให้ที่บ้านญาติ
แล้วก็กำลังขี่รถกลับบ้านตัวเอง
แต่หลังจากขี่ออกมาจากวัดโพคารามย้อนสอนขึ้นไปตามถนนค่ะ
ก่อนที่จะเลี้ยวตัดหน้ารถกระบะจึงถูกชนจนเสียชีวิตนะคะ
มาดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุต่อกันเลยนะคะที่ฉะเชิงเซาค่ะ
เป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถกระบะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนสุวินทวงพื้นที่ตำบลวังตะเคียนอำเภอเมืองฉะเชิงเซานะคะ
ที่เกิดเหตุพบนายชัยมงคลสงวนอินอายุสามสิบสามปี
คนขี่รถจักรยานยนต์นอนเสียชีวิตจมกองเลือดค่ะอยู่ที่บริเวณหน้ารถกระบะโตโยต้า
ใกล้กันมีรถจักรยานยนต์ล้มอยู่สภาพพังเสียหายเลยนะคะ
หงายท้องล้อชี้ฟ้าด้วยและยังมีรถยนต์คู่กรณีอีกสองคันจอดรออยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายชัยมงคลขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว
แล้วก็แซงซ้ายแซงขวาก่อนที่จะไปชนท้ายรถกระบะนิสสัน
ที่จอดรอเลี้ยวตรงจุดกลับรถอย่างจัง
ร่างของคนขี่รถจักรยานยนต์ลอยไปตกอยู่ที่หน้ารถกระบะโตโยต้านะคะ
ทำให้คนขับเหยียบเบรกไม่ทันค่ะ
แล้วหลังจากนั้นรถเก๋งที่ขับตามหลังมาก็มาชนท้ายอีกทีเลย
ทำให้รถกระบะซึ่งอยู่ด้านหน้าเนี่ยทับร่างของคนขี่รถจักรยานยนต์ไปเลยนะคะ
ทั้งนี้ตำรวจเตรียมสอบสวนผู้ประสบเหตุและพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งพร้อมกับส่งศพไปไว้ที่โรงพยาบาลพุทธโสธร
รอญาติติดต่อไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปค่ะ